โดยข้างมีการเขียนตัวหนังสือเขียนว่าข่าว
โดยระบุว่าเป็นข่าวของสำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งแหละ
เขาบอกว่าผู้ชายคนที่ขับรถคันนั้นเนี่ย

เขาบอกว่ารถข่าวกลางเหลือเกินบนท้องถนน

แล้วมีสิทธิ์น้อยกลางกันบนท้องถนนด้วยเรื่องอะไร
นอกจากกลางแล้วเขาบอกว่าสังเกตว่าน่าจะมีอาการมึนเมาด้วย
เขาก็เลยเอามาลงในโลกโซเชียลมีเดีย

แต่ทีนี้ทีมข่าวพอได้รับเรื่องนี้แล้ว
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยว่าเป็นนักข่าวจริงหรือเปล่า
ไปเจอตัวแล้วนะคะเป็นนักข่าวจริง
สังกัดหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในจังหวัดนนทบุรี

เขาบอกว่าไม่ได้กร่างพร้อมที่จะสาบานเลย

ขณะที่คนที่โพสต์คลิปเขาก็ยังยืนยันนะคะ
ยืนยันเหมือนเดิมว่ากร่างและเมาด้วยค่ะ

หลวงท่านแน่ ไม่ไม่ผมจะไปผมมีงานผมมีธุระ
มีอะไร ครับ รู้จักกันไว้เนาะ คุณเปิดทางให้เราเรามีภาพมาเราไปกัน
เห็นเปิดทางให้เราสิ

สวัสดีครับ

เขาออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ โดยระบุบอกว่าคนที่เดินใส่แว่นเดินไปเดินมาอยู่ รอบรถเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ในลักษณะมึนเมาสุรา ขับรถเปิดไซเรนขวางถนนผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณแยกอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีแล้วก็ระบุข้อความบอกนักข่าวเมาแล้วซ่าเมื่อคืนเจอที่แยกอินบุรีเวลาเที่ยงคครับืนสี่สิบห้านาทีความคืบหน้า

เป็นไป ยืนยันตัวเองไม่ได้เมาค่ะ สาเหตุเกิดจากรถทัวร์เนี่ยเหมามาขับเร็ว และพยายามที่จะจี้ท้ายรถของตัวเองหลายครั้งค่ะ เอาฟังเสียงคุณสิทธิศักดิ์หน่อยค่ะ อย่างนี้ คุณปาดผมก่อน แต่บังเอิญเลขาอยู่ข้างหลังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยไง คุณปาดผมก่อน ผมมาผมดีๆอะผมเปิดไซเรนนำหน้าเพราะอะไรไหมผมไม่จะไหว้ขอเขาว่า

บอกว่าตัวเองขับรถรับนักท่องเที่ยวกลับจากงานทอดกระถิ่นที่จังหวัดน่าน
ทีนี้พอมาถึงแยกอินบุรีสิงห์บุรีมีรถบรรทุก
และรถคันต้นเรื่องจอดอยู่ข้างทางพร้อมเปิดสัญญาณไฟไซเรนอยู่
ทีแรกนึกว่าเกิดอุบัติเหตุจึงขับรถออกเลนขวา
สักพักรถยนต์คันดังกล่าวก็ขับเบนเข้ามาหาและเปิดไซเรนใส่
สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะไปขวางทางรถที่กำลังแล่นมาด้วยความเร็วค่ะ

ไล่ ผมก็เลยเข้าเลนกลางไล่มาไล่เล
เขาก็ไม่แซง พอไม่แซงปุ๊บผมก็ยกคันเร่งดู
พอยกคันเร่งดูเขาก็ตีคู่
ตามที่เป็นในคลิปเลยครับผมก็เลยบอกให้น้อง

ตามคลิปจนถึงแยกสิงห์บุรีเขาก็มาปาด
แต่มีบางช่วงบางมุมที่เขาเบียดเรา
ก็คือว่าเขาขับปาดเรามาตลอด
ใช่ครับ ปาดหน้ามั่งเปิดเสียงมั่งพูดบอมั่งอะไรมั่ง ขับปาดหน้าปาดหน้าเรามาตลอด
อันนี้คนขับนะคะเราก็ไปถามอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
นายวันทัพไทยจูนกเป็นคนที่ถ่ายคลิปเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคนขับรถคันดังกล่าวเดินลงมาจากรถ
และเห็นว่าตัวเองเนี่ยถ่ายคลิปอยู่ได้ยกมือไหว้พร้อมยืนยันว่าคนขับรถข่าวมีอาการเหมือนคนเมาด้วยค่ะ